ที่จังหวัดสมุทรปราการภารกิจหมอปลามาอีกแล้ว

ลูกชายฮะประสบอุบัติเหตุที่แบบว่าหนักมาก

แล้วตอนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงมีอาการแปลก
เหลือกแล้วมีลักษณะเหมือนประมาณว่ามีสัมภเวษีมารังความ

ไปดูแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างไปดูภาพกันครับ
ถุงถุง โอ้ถุงไอ้ถุงถุงถุงเลย โอ้ยพี่ผมแยกจากทางเข้าแล้ว ไหวไหมหมอปลา
ดาวดาวขึ้นเลย แย่ตั้งแต่ทางเข้าแล้ว

โอ้โหหมอปลาอ้วกอาเจียน
อาการผมแย่ผมแย่มาเลย
เหตุผลเพราะสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง
เมื่อเดินทางไปที่บ้านของคุณแม่
ที่เขาส่งเรื่องร้องเรียนมาให้กับหมอปลา

แต่ย่างเท้าเข้ามาที่ทางเข้าบ้านของนายเอ็ม
อายุสามสิบสามปีที่อยู่ในซอยวัดในสองวิหารตำบลปากน้ำ

คือเรื่องของเรื่องหมอปลายังไม่ทันเข้าบ้านนะ
อันนี้คือภาพตอนที่อยู่หน้าบ้านนะคุณผู้ชมนะ

แม่ออกมาคุยกับหมอปลาหน้าบ้านหน่อย
แม่ก็เลยออกมาแล้วมาคุยให้ฟังว่า
นายเอ็มลูกชายของเธอเนี่ยนะครับ
ประสบอุบัติเหตุฮะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้ว
ไฟฟ้า เนี่ย อ๋อนี่คือภาพกล้องวงจรปิดนะ

ร่างเนี่ยกระเด็นไปกระแทกต้นไม้อย่างรุนแรง
จนอาการเนี่ยหนักถึงขั้นว่า

อาการดีขึ้นแม่บอกอย่างนี้นะอาการดีขึ้น
ก็กลับไปขอเข้ามาที่ต้นไม้จุดเกิดเหตุด้วย
เพราะคุณแม่เขามีความเชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเนาะ
แล้วเขาบอกว่าไอ้ต้นไม้ต้นนั้นมันมีผ้าสามสีผูกอยู่
แล้วลูกชายอาการเป็นลักษณะแบบนี้ตอนที่แบบหนักคุณผู้ชมฮะ
และเมื่อมารักษาต่อแล้วเนาะ

แม่บอกว่าเวลามองหน้าลูกเนี่ยรู้สึกเหมือน เหมือน

นายเอ็มลูกชายเนี่ยไม่หลับไม่นอน

แล้วก่อนที่จะเกิดเหตุรถชนเนี่ย
นายเอ็มลูกชายเนี่ยเคยบอกกับแม่ว่าจะบวชให้แม่
ดังนั้นฮะแม่จึงไปซื้อผ้าไตรเอาไว้

จังหวะที่จะทำบุญให้ลูกน่ะหายไวแต่ปรากฏว่า

คนชื่อนี้ตายแล้ว

มันสอดรับพอดีกับที่น้องสะพ้าย

แล้วก็บอกอีกว่าลูกตายแล้ว

คนลงความเห็นว่าตายหมดแล้วอะ

ตายแล้วแต่สภาพเป็นแบบนี้เพราะคนที่เขา

สมองตายแล้วใช่ไหมหมอบอกอย่างนั้น

เมื่อพอจะได้ข้อมูลบางอย่าง

ขอเข้าไปดูอาการในเอ็มหน่อยที่นอนอยู่

พอก้าวเข้าไปแค่ก้าวเดียว

ขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวอยู่ตอนนี้นะเล่าผม

หรือไม่ก็ฟังผมอย่างเดียวก็พอนะอะก่อนนะ

เฮ้ยอย่างนี้ลักษณะเหมือนนายเอ็มนะ

สิงร่างอยู่โดยหมอปลาได้สังเกต

มีรอยสักรูปปีศาจที่หน้าอกด้านซ้าย

เรียกผีให้มากินวิญญาณ

แล้วตอนนี้ร่างกายของนายเอ็มน่ะ

เอาพูดตรงนะเหลือแต่

โอ้โหอาการเป็นอย่างนี้

หมอปลามาแล้วมีความเชื่อในทางนี้

ช่วยทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณ

หมอปลาก็บอกแม่บอกว่านี่แม่

ที่รักษาที่โรงพยาบาลการผ่าตัดสมอง
บางทีอาจจะ มีเศษส่วนของ กระโหลกเนี่ยตอนที่ ผมสวดมนต์เริ่มน้ำมนต์

ให้เขียนชื่อนายเอ็มเอาไว้ตรงนั้นเลย

หลังจากเสร็จพิธีหมอปลาบอกอย่างนี้ว่า
ว่า ไม่เกินสิบห้าวัน

โอ้โห คนที่ เขาแบบ อยู่ในครอบครัว นะ อนันต์จู นิยมอนันต์ จ

โอ้โหยากจะทำใจยอมรับนะแต่ในเมื่อเขามีความเชื่อทางนี้ก็เอาทำไปว่ากันไปแต่เราก็ไม่ได้บอกนะจะ
เป็นไปตามนั้นหรือเปล่านะครับหมอปลายังบอกอีกว่าสัมภเวสีที่มาแฝงร่างนายเอ็มเนี่ยส่วนหนึ่งมาจาก
สัมภเวษีที่อยู่ที่ต้นไม้

และส่วนหนึ่งก็มาจากรอยสักที่เข้าไปแฝง

การรักษาทางวิทยาศาสตร์อะไรก็ว่าไป

ถึงขั้นว่าต้องผ่าตัดสมอง
แล้วหมอบอกว่าสมองตายไปแล้ว

ถูกต้องเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแล้วกันนะคะ